ผู้รับสัมปทานนะฮะจากรัฐหน่วยงานของรัฐนะฮะ และหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ
และนะฮะ ต้องไม่เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้น ในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัท
ซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานจากรัฐ ก็อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนตรวจสอบ
โครงการนั้นอย่างที่ตรวจสอบ

คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนออยากจะ
แถลง เพื่อให้ทุกท่านครับขอบคุณมากครับที่เสียสละเวลามาฟังการแถลงข่าววันนี้นะครับลำดับต่อไป
ผมอยากจะเปิดโอกาสให้ทุกท่านมีโอกาสซักถามครับเชิญครับ มูลค่าสักเท่าไหร่ได้
เดี๋ยวก็รู้อีกเดือนเดียว อ่าคือก่อนหน้านี้คุณธนาธรเคยอ่าให้สัมภาษณ์ไว้ในหนังสือไอ้พอเทสนะคือว่ามันมีประมาณ ห้าพัน ล้าน อันนี้อันนี้ยังยืนยัน ครับ คืออย่างนี้ผมก็พูดก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ
เพราะว่ามันมีไอ้นู่นเพิ่มมาเอาไอ้นี่ขายให้ครอบครัว

เก็บคะแนนสำหรับปาร์ตี้ลิสต์อย่างเดียว

ของประชาชนในทุกภูมิภาค
เราไม่ใช่พรรคภูมิภาค เราไม่ใช่พรรคภาคอีสาน เราไม่ใช่พรรคภาคใต้
บันทึกความเข้าใจร่วมกันเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สิน
ซึ่งทำขึ้นระหว่างผมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ

ก็อยากจะผลักดันความโปร่งใสให้มันไปไกลที่สุดนะครับดังนั้นเนื้อหา เอ็ม โอ ยู ตัวนี้นะครับก็จะเปิดเผยกับสาธารณะด้วยนะขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ คือเซ็น อันนี้แต่เดือนพฤษภา
คือ

สวัสดีครับ